ติดตามเรื่องราวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับก็เดินทาง
มาถึงประเทศไทยหลังจากที่ผลงานสนามสองไม่สวยนะครับไม่ชนะใคร

ผลงานนะครับในสนามก่อนหน้านี้นะครับก็แพ้หมดเลยครับ
ทำให้หล่นมารั้งอันดับสิบสามของตารางนะครับ
ก็จะกลับมาเล่นต่อนะครับที่ไทยในสนามที่สาม
ซึ่งนักตบลูกยางสาวไทยก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
นายสมพรใช้บางยานายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็ไปรอต้อนรับ
โค้ชด่วนธนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกนะครับว่า
ภาพรวมสนามสองก็ยอมรับผลการแข่งขันเนี่ย
มันไม่ชนะใครเลยแน่นอนไม่มีใครพอใจนะครับ
แต่ว่าการเล่นที่สู้กับทีมศักยภาพสูงสูงก็ต้องรอดูว่าสนามสาม
ร่างกายของนักตบสาวไทยจะเป็นยังไง
ก็ต้องรอเช็คความสมบูรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับสนามสองนะครับที่บราซิลนะครับ
ก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการ เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ย

สภาพร่างกายนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ย
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ทำการรักษามาตลอด
แล้วก็ในเรื่องของมาถึงตรงนี้เราต้องเช็คอีกทีหนึ่งด้วยความสมบูรณ์นะครับ ประกอบกับเราต้องวัดกับนักกีฬาที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่าใครมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เราถึงตัดสินใจอีกทีครับ ส่วนเปียนุชแป้นน้อยครับกัปตันทีมยอมรับว่าทุกทีมก็แข็งแกร่งขึ้น
ศึกษาไทยทำให้ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลย
สนามสามต้องพัฒนาแก้ไขจุดบกพร่องระบบของ
ทีมครับ ยอมรับว่าทุกทีมก็คือ แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เขาก็ศึกษาเรามาพอสมควรเหมือนกันนะคะ
มาสนามสามเราก็ต้องเรียนรู้จากสนามสองแล้วก็มาพัฒนากันต่อค่ะว่า
จุดบกพร่องของเราตรงไหนแล้วก็แก้ไขไปพร้อมระบบของเราค่ะ
ส่วนสัปดาห์ที่สามนะครับไทยจะกลับมาเป็นเจ้าภาพที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
มิถุนายนนะครับถึงสองกรกฎาคมโปรแกรมนะครับ

วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพบกับญี่ปุ่น
แล้วก็สองกรกฎาคมพบกับบราซิลทุกนัดนะครับ
แข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงอิตาลีนะครับมาแข่งขันสนามสามที่ไทยบรรดานักตบ
ก็ต่างออกไปท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับ

ชมวัดอรุณนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ก็มีการโพสต์รูปลง ไอ จี Story ภาพนะครับ
เนี่ยครับ สายไฟฟ้าสายเคเบิลที่ระโยงระยางตามท้องถนน
กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาไทยแล้วต้องมาถ่ายรูปซะแล้วครับ
ขณะที่เฟเดริก้านะครับซึ่งเป็นบอลเร็ว
ก็สวมผ้าถุงลายช้างถ่ายรูปเที่ยววัดดังนะครับ

ทีมชาติอิตาลีเนี่ยจะมีเกมประเดิมสนามนะครับ
ด้วยการพบกับบราซิล ยี่สิบแปด มิถุนายนในเวลา สองทุ่มครึ่งครับ